จึงช่วยซับน้ำตาข้าขอราชา
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือนคงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมล่างฉันไว้ ให้จม ก็จบไปแล้วนะฮะเป็นเพลงแรกนะครับเพลงนี้ถ้าผ่านได้จะมี
มีคำว่ากลับบ้านมือเปล่านะครับเพลงนี้หนึ่งหมื่นบาท ถือว่าเป็นการร้องเพลงที่ เนื้อเสียงดีทีเดียว
คุณปรานี ลุงชิดจ๋า ตอนป้านีร้องเพลงหนูเห็นลุงชิดก็ นั่งคุยกับกอง
ไปด้วย นั่งเมาส์อะไร
เลยนะฮะศิลปินคนโปรดเลย เกือบเกือบทุกเพลงอะ ได้หมดเลยแหละฮะของคุณผ่องศรีนี่ เห็นนะเวลาคุยกันเนี่ย

สายตานี่ปิดไม่อยู่เลย

เพราะครับ เพราะเคยได้ยินอยู่บ่อย

อยากได้ยินบ่อยได้ยินแล้วรู้สึกดี

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณปรานีร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง

ร้องได้

ลุงชิดและป้านีรับแล้วหนึ่งหมื่น

จากบทเพลงของคุณผ่องศรีวรนุษย์นะครับ

ก็เป็นเพลงอมตะอีกเพลงหนึ่งนะครับ
ที่ฟังเมื่อไหร่ก็ได้อารมณ์คิดถึง แหมเรียกว่าคิดถึงบ้านเลยแล้วกัน
ป้านีจ๋าในยุคนี้ที่บอกว่าบางวันก็ขายของไม่ได้เลย
บางวันก็ได้สี่สิบบาทลุงเองก็เหมือนกัน
กว่าจะขายน้ำมันได้ลิตรหนึ่งกำไรสองบาท
เงินหมื่นนึงเนี่ยสองคนอยู่ที่บ้านพิศนุโลกหายากไหม

มานี่ก็ยืมเข้ามาตังค์
ค่ารถจ้ะ ยืมตังค์เข้ามาเท่าไหร่ เข้ามาสามพัน ยืมมาสามพัน ยืมมาเป็นเขาเรียกว่า เอามาค่ารถ
คุณตอนนี้ก็เป็นของเราเจ็ดพันใช้หนี้เขาไปสาม
พันก่อนได้แล้วหมื่นนึงดีใจไหมคะ
พี่ฉันทำได้แล้วนะได้แล้วหนึ่ง
ลุยลุยลุย
ทีเนี่ยไม่ได้ไกลหรอกขยับได้เดินได้

ถ้าป้านีอยากไปอยากไปไหม

ไปเลย เดี๋ยวก็ร้องไห้อีกเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้แล้ว ป้านีนี่
ตอนสาวนี่น่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะฮะกระทัดรัด

ลุงชิดทำไมสั่งก่อนเลยว่าห้ามร้องไห้นะ
ร้องเพลงไม่ได้ กลัวเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้

ก็เป็นเงินก้อนที่
ถ้าจะไปหากันจริงนะครับ

ถามสักนิดนึงเรื่องค่ารักษา
เส้นประสาทกระตุกที่หน้าของคุณปานีเนี่ย
ตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วฮะ
หมดไปหลายเพราะไปหลายหมอเหลือเกินจนจำไม่ได้

เพราะรักษามาสิบปีก็ไปหาเอกชนมั่งโรงพยาบาลมั่งไป

ก็ทีครั้งนึงสองพันสามพันอย่างนี้เขาก็ฉีด
เขาก็ให้ จ่ายยามาอะไรมาอย่างนี้ ก็ คือ
มันก็คือไม่ได้รักษาก็แค่เหมือนไปเหมือนเราปวด

คือลักษณะแบบนี้มันเป็นเส้นประสาท
มันเป็นสิ่งที่นอกเหนือการควบคุมของร่างกาย
ผมว่าการทานยามันคงจะไปช่วยอะไรไม่ได้

ถ้าเกิดไม่หายขึ้นมานะคุณปานีจะทำยังไง

ก็ต้องอยู่กับมันอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องอยู่กับมันอย่างนี้แหละ
เขาบอกไหมคะว่าเกิดมาจาก

เพราะว่าเครียด นอกจากเครียดแล้วมันอะไรได้อีก

ก็เวลาไม่เครียดมันก็เป็นก็เป็น
ทีนี้ป้าไม่เคยบอกให้ลุงรู้เลยว่าป้าเป็นตากระตุกใช่ไหม

ทีหลังต้องบอกเขาว่าเป็นมาก ทำไมไม่บอก
ก็เขาก็อย่างนั้นน่ะเนอะก็งั้นก็ไม่อยากให้ความทุกข์ไปตกกับเขา
ให้ป้าเป็นคนเดียวพองั้นเขาก็ มีทุกข์อยู่แล้ว
ขาเขาก็กระตุกอยู่แล้วอย่างนี้
นานไหมป้านีกว่าป้านีจะบอกลุง
ก็ไม่กี่วันนี้เองบอกเขาว่า

ปิดเรื่องที่เราเป็นตากระตุกอยู่เนี่ย
นานกี่ปี นานหลายปี

เขาก็แอบมาเห็นตอนนอน

เขาถึงรู้ว่าตอนนอนก็ยังกระตุก

ลุงจ๋าป้านีเขาปิดไม่ให้เรารู้ว่าเขาไม่สบายเป็นตากระตุก
แต่ลุงก็เห็นตอนเขานอน รู้ตลอดครับ
แต่เราไม่รู้ว่าเขาเจ็บปวดแบบไหนเท่านั้นเอง

ก็จะต้องมีเงินไปรักษาชีวิต

นี่คือความหวังของป้านีนะ จ้ะ

ตอนนี้ได้รับแล้วนะคะหนึ่งหมื่น บาทเพลงแรก

เหลืออีกสามเพลงแล้วนะครับ
มาต่อกันเลยดีกว่านะครับคุณปรานี ค่ะ

เพลงนี้ก็สองหมื่นบาทนะครับถ้าทำได้
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่น
ได้ยินดนตรีได้ยินอินโทรแล้ว

ร้องได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะ

ของพุ่มพวงจ้ะ ของพุ่มพวงจูบแล้วลา
เหมือนจูบลุงเมื่อกี้นะ เอ้ย แต่ไม่ลานะ
อันนี้จูบแล้วไม่ลานี่จูบแล้วรัก
จริงไม่น่าเชื่อนะครับ
อยู่กันมาสี่สิบกว่าปี แล้วยังหวานได้
ยังหวานได้ขนาดนี้ นะครับ มีความสุข
ก็เป็นคู่ตัวอย่างเลยทีเดียว

ในจังหวัดพิศนุโลกไม่มีแน่คู่รักอย่างนี้ใช่ไหม

ทั้งประเทศเราเดี๋ยวนี้จะหาคนที่คลองรักกันได้นาน
อยู่กันจนแก่จนเท่าแล้วไม่ค่อยทะเลาะกันด้วย
ก็บอกเถียงกันอะไรกันเนี่ยนะมึงทะเลาะกันอะ

นี่แหละหนูถึงเอาใจเชียร์
อยากให้ป้าป้านีร้องได้

แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข
คืออุปสรรคตอนนี้คือแค่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นเอง
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เอาละครับตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ

บอกไม่มีปัญหาสำหรับเพลงนี้

คุณปานีตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นนะฮะ

ถ้าจะหยุดก็ได้หนึ่งหมื่นบาท

ถ้าแข่งต่อก็ได้บอกว่าสู้นะครับ
แต่ต่อไปนี้ห้ามร้องผิด
ร้องผิดหมายถึงเงินที่มีอยู่ถูกหักออกครึ่งหนึ่ง

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณปรานีครับจะสู้หรือหยุดครับ

สู้ครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ

ถ้าไม่ใช้ตัวช่วยป้านีต้องร้องด้วยความระมัดระวังนะจ๊ะ

ไหวนะจ๊ะ ลุงชิดจ๋า ไหวจ้ะ

เริ่มแล้วลุงชิดพูดให้กำลังใจป้านีหน่อยจ้า

เหมือนเพลงที่หนึ่งที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ลมจูบลูบไล้

ยว

อยู่ที่

พอ

ว่า เขา

ปี ขอ

จูบลูกหลายเท่าโยม

บ แนบ

ฟ้า
อา

ก็ลา

ว่าเขา

ปี ของ

จูบลูกหลายเท่าโยม